มาดูเหตุระทึกนะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
เหตุการณ์ไปเกิดขึ้นในช่วงที่อยู่บนถนนที่จังหวัดกาลสิน
มีผู้ชายคนนึงนะคะอายุห้าสิบหกปี
แล้วก็เหมือนกับใช้มีดจี้ตัวเองเหมือนกับคลุ้มคลั่งอะไรแบบนี้
แล้วก็คนที่อยู่ในรถคันนี้นะผู้โดยสารรวมถึงคนขับ

คือคนที่นั่งข้างเขาเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีมีด

คนขับรถก็จอดแล้วก็ให้คนลงให้หมดอะ
แต่ผู้ชายคนนี้อยู่ในรถคนเดียวแล้วก็ปิดรถ
แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะเขารับมือได้ดีนะ
เพราะฉะนั้นก็คุณก็คลุมคลั่งอยู่ในรถคนเดียวกันแล้วกัน
ใช่ไงแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มาดูมาเจรจามาคุยมาดูสถานการณ์นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพสมเด็จจังหวัดกาลสิน
ได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายอายุประมาณห้าสิบหกปี
ใช้มีดจี้ตัวเองอยู่บนรถโดยสารปรับอากาศของบริษัทนครชัยแอร์
สายกรุงเทพบ้านแพงถนนสายสมเด็จกาลสินเขตตัวอำเภอสมเด็จ
ผู้โดยสารที่อยู่บนรถก็โกลหนนะคะ
แต่คนขับเนี่ยเขามีสติเขาขับรถไปจอดที่พักรถ
บริเวณในพื้นที่อำเภอสมเด็จแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสินนะคะ
ขึ้นรถมาไม่นานผู้โดยสารที่นั่งข้างผู้ชาย คนนี้ เขา สังเกตผมว่า เนี่ยเพิ่นเป็นห่วงลุงดิหมึกหมึก หมึก
ว่าผู้ชายคนนี้มีมีดพกมีดมาด้วย
เขาก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายผู้โดยสารคนนี้เลยเดินไปบอกคนขับรถ
คนขับรถก็เลยไปจอดที่ท่ารถบริษัทแล้วก็แจ้งตำรวจ
แล้วก็ให้ผู้โดยสารคนอื่นทยอยลงค่อยลงค่อยลงค่อยลง

ให้ผู้ชายคนนี้ที่มีมีดเนี่ยอยู่บนรถคนเดียว
ก็ห้องคนขับเขามีที่กั้นแยกเอาไว้จากส่วนของที่นั่งผู้โดยสาร

ผู้โดยสารคนที่มีมีดก็อยู่ด้านหลังอยู่ไปเลย

เขาจะมีเหมือนแบบประตูอีกชั้นหนึ่งของห้องคนขับ
เพราะว่าคนขับก็จะได้ปลอดภัยด้วย ใช่
พอตำรวจมาถึงก็คลั่งเลยค่ะผู้ชายคนนี้ที่มีมีดอะ

ก็ให้คนขับรถเนี่ยขับรถไปที่บ้านผู้ชายคนนี้
เพื่อให้พ่อแม่ของผู้ชายคนนี้มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม
ก็ขับรถไปที่โรงพักสมเด็จนะ
ตำรวจมาเกลี้ยกล่อมอย่างต่อเนื่องจนเช้าอะค่ะครับ

เขาก็ยังไม่ยอมวางมีดแล้วก็ใช้มีดจี้ตัวเอง
ก็เลยติดต่อให้ญาติพี่น้องมาช่วยเจรจาอีก

โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามทุ่มจนเช้าอะค่ะ
ญาติก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ว่า
เขาเนี่ยเคยทำงานขับรถแท็กซี่ที่กรุงเทพ

ก็เลยต้องกลับบ้านเพื่อมารักษาอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าน่าจะไม่ยอมกินยาค่ะ
ไม่ยอมกินยาต่อเนื่องก็เลยทำให้อาการกำเริบ

วัวขายควายได้เงินมาห้าหมื่นกว่าบาท
ก็นั่งรถทัวร์จะกลับไปทำงานที่รถแท็กซี่อีกครั้งหนึ่ง
กรุงเทพแต่อาการกำเริบขึ้นมาซะก่อน
พอการเจรจาเกลี้ยกล่อมไม่ได้ผลใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่เขาเลยใช้วิธีแบบนี้คุณผู้ชม
พอคลุมคลั่งอยู่นานก็ต้องหิวนะหิวน้ำ
แต่เขาไม่หลับยืดเยื้ออยู่เป็นสิบชั่วโมงคุณผู้ชม

เพราะตัวเขาเองเนี่ยหวาดระแวงเหมือนกับกลัวว่าจะมีคนไปทำร้ายเขา
อะค่ะ ลองไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามแล้วพยายามอีกในการเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้นะคะ บ่อยากให้ลุงที่สิต้องไปคิดว่ามีผู้ใดสิมาทำลายลุงหรอกตอนนี้ทุกคนนี่ที่มาก็คือต้องการที่มาซอยลุงแค่นั้นครับ เนาะ ลุงลุงวางมีดแล้วก็มา
ผมเดี๋ยวผมสิผมสิพากลับบ้าน นะครับ เมื่อกี้เนี่ย ลุงบอกว่าพ่อแม่แม่เพิ่นยังบ่บ่เป็นห่วงเนี่ยเอ่อ เป็นจังไดเพิ่นจังว่าบ่เป็นห่วงครับลุง ผมว่าเนี่ยเพิ่นเป็นห่วงลุงดิ พลตำรวจตรีธินรัตน์เพชรพันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็เลยบอกว่าพอเจรจาไม่เป็นผลเนี่ยนะคะ
แก๊สน้ำตายิงไปหนึ่งลูกค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่ยอมวางมีดค่ะ

น่ะสิตำรวจเจรจาแล้วเอาพ่อแม่มาคุยเอาญาติมาคุย
ให้ดื่มน้ำผสมยานอนหลับยิงแก๊สน้ำตาไปก็ยังไม่เป็นผล
จนบ่ายสองโมงกว่าคุณผู้ชมตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืนนะ
บ่ายสองโมงกว่าเจ้าหน้าที่นำกำลัง
แล้วก็มีอุปกรณ์เป็นเหล็กง่ามอะค่ะ
เขาจะไปชาร์จตัวจับกลุ่มผู้ชายคนนี้บนรถทัวร์นะคะ
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังจนสุดท้ายก็จู่โจมจับตัวเอาไว้ได้
จากนั้นก็รีบเอาตัวลงมาจากรถแล้วก็ให้ญาติมาพูดคุย

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมกว่าจะควบคุมตัวได้
เนี่ยยี่สิบกว่าชั่วโมง
โชคดีไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะคะ
แล้วก็คนขับรถทัวร์ก็มีสติแจ้งเจ้าหน้าที่

อ่าไม่อย่างนั้นโอ้โหอยู่ดีดีนี่
ใช่ ค่ะปุ๊บขึ้นมานี่ยุ่งเลยครับ